อีกหนึ่งเรื่องราวดีคุณผู้ชมเป็นเรื่องของประเพณี
พูดถึงประเพณีไทยเรานี่นะคะฝรงฝรั่งเขาก็ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ
เพราะอะไรเพราะมันมีเอกลักษณ์แล้วมันก็ไม่เหมือนใคร
อย่างที่จังหวัดเจียงใหม่คุณผู้ชมมีประเพณีของชาวโบราณนะคะ
มีสืบทอดกันมากว่าร้อยปีใช้ช้างไถนาจ้า
ปกติเราเห็นควายไถนานะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นช้างไถนาครับ
จริงค่ะคุณแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงของชาวกะเหลี่ยงด้วยนะ
ที่บ้านนาเกียรอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเห็นไหม
ของจริงของแท้แน่นอนเลยคุณค่ะใครไม่ดูรีบมาดูเลยนะ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกับชาวบ้านนาเกียรเนี่ยเขาร่วมกันนะ
เขาบอกว่าจะต้องจัดประเพณีกิจกรรมสืบสารประเพณีช้างไถนาขึ้น
เพราะประเพณีนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาสืบทอดมานานกว่าร้อยปีแล้ว
เล่าก็เล่ากันมานะคะบอกว่าตั้งแต่โบร่ำโบราณเนี่ย
ชาวบ้านเกียรเขาจะใช้ช้างไถนาเพื่อเตรียมทำนาช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละ
และการที่เขาใช้ช้างมาไถนาแทนวัวแทนควาย
ก็เพราะว่าชาวกะเหลี่ยงที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ส่วนมากนะเขาก็ทำเกษตรกรรมนี่แหละ
แล้วก็นิยมทำนาแบบขั้นบันไดปลูกพืชเพื่อเป็นการเลี้ยงชีพทำมาหากิน
แต่ด้วยภูมิศาสตร์ที่มันเป็นข้อจำกัดคือมันมีเขาใช่ไหมคะเป็นที่ลาดแบบเนี้ย
ทำให้ดินแถวนั้นมีหินปะปนอยู่มาก การจะไถนาด้วยวัวด้วยควายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสะดวกไงคะ
ลำบาก แต่ช้างเนี่ยนะคะแข็งแกร่งกว่าวัวกว่าควาย แล้วตัวช้างเองก็สามารถไถนาได้จำนวนระยะเวลานานกว่า ครับ ค่ะ
ได้พื้นที่เยอะกว่า ถ้าเทียบกันฮะช้างหนึ่งแรงเนี่ยจะเท่ากับสี่แรงวัวสี่แรงควายเลย
ใช้แบบนี้ค่ะเขาก็เลยสืบทอดทำกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกว่าร้อยปี เป็นเหมือนภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวกะเหรี่ยงบ้านนาเกียนนะคะ
แล้วเขาก็เลยอยากจะอนุรักษ์ให้เป็นการสืบทอดประเพณีดีแบบนี้

โอ้ดีมากไม่เคยเห็นนะคะ

ไม่ค่อยเห็นจริงเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นช้าง
ในการลากซูงนะคะในการที่จะเอาไปท่องเที่ยวต่าง
ว่าช้างไถนาก็มีที่นี่แหละจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โอ้ แปลกตาแปลกตาค่ะ ครับ